เออคุณเล่าเรื่องหมอเสงหน่อยดิหมอเสงเสียชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

เขาไปออกรายการคุณน่าจะเป็นอะไร
ที่รายการคุณเนี่ยเขายังสดชื่นเดือน

เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คือขออนุญาตแจ้งว่า

ทุกวันนี้เสียชีวิตปุ๊บก็จะถามว่าเป็นอะไร

คุณหมอเสงได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปัจจุบันไตวายเฉียบพันธุ์นะฮะ

วันนี้ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยนะฮะ
ที่โรงพยาบาลบำรุงราชกรุงเทพมหานคร
แล้วก็บำเพ็ญกุศลในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามตุลาคม

นั่นเองขอแสดงความเสียใจกับลุงหมอด้วย
คือหมอเสงเนี่ยเป็นเจ้าพ่อยาแผนโบราณ

ก็แกเป็นคนน่ารักนะ

แล้วก็เวลาใครก็ตามแต่ที่
เวลาขึ้นรายการผมหรือมดดำหรืออะไรอย่างเงี้ย

ดูแกเป็นคนใจดูแกเป็นคนใจดีพี่หนุ่ม
เอ่อปู่มดดำกับทาง

เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันอยู่บ้านติดกันที่ฉะเชิงเซาติด
ก็เลยแม้กระทั่งมาอยู่กรุงเทพเห็นไหม

ผมไปไปต่างประเทศกับมดดำ
เวลามดดำซื้อของก็จะซื้อไปให้
ทีอะการขึ้นรายการใหม่ใหม่มันก็ต้องมีสปอนเซอร์มา อ่าถูกต้องพี่หนุ่ม
เขาก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยรายการอะไรวะขึ้นมาใหม่ๆไม่มีใครอยากซื้อ

บอกหมอเสงช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แกก็โอเคแกก็แบบได้สิหนุ่มไม่มีปัญหาเลย
ผู้ใหญ่ที่น่าเคารพแล้วก็น่ารักมากแปดสิบสาม
ปีซึ่งไม่ได้มีไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยคือทุกอย่างแข็งแรง
ปกติแล้วแกรู้สึกเหนื่อย ถูก ตามสภาพ
เขายังไปออกรายการคุณหนุ่มไปออกไปรายการคุณไตรพบอะไรอย่างนี้ได้อยู่เลยนะครับผม

ไทยรัฐเราก็ยังมาคชาพา อ่าฮะ คชาพาน่าจะเป็นรายการ on air
รายการสุดท้ายของหมอเสงที่แกได้ออกมาพูดจริงแล้ว
แล้วก็เพราะว่าออกของคุณหนุ่มก่อนถูกต้องไหมล่ะ

ลูกชายลูกลูกสิบสามคนอะอืม

ฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหมอเสงด้วยนะครับ ครับ
ข่าวใส่ไข่ สด